มีเรื่องราวที่ได้ยินข่าวแล้วก็สะเทือนใจเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ก็สืบเนื่องมาจากลูกคนหนึ่งเป็นลูกชาย
งานการไม่ทำแถมยังกินเหล้า
เวลาจะกินเหล้าก็ไปขอเงินพ่อซื้อเหล้า

ล่าสุดไปขอเงินพ่อซื้อเหล้าอีกพ่อไม่ให้
เตะพ่อฮะเตะจนดั้งยุบฟันหักสองซี่อะ

กู้ภัยใต้เต็กตึงต้นเหรียงอำเภอศรีชนได้รับแจ้งเหตุว่า
มีชายวัยหกสิบแปดปีถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บนะครับ
ก็ถูกทำร้ายที่บ้านของตัวเองนั่นแหละนะครับ
ไปถึงก็เจอในสภาพเลือดไหลออกจมูกตลอดเวลา
ฟันหักสองซี่เลือดกลบปากเลยนะครับ
ตาซ้ายมีรอยถูกกระแทกอย่างแรงนะ
ดังนี่ยุบเลยนะก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ตอนนี้กลับบ้านได้แล้วนะครับคุณหมอดูอาการให้เรียบร้อยแล้ว
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับ คุณลุงคนนี้นะครับ
เป็นคุณพ่อวัยหกสิบแปดปีนะตาซ้ายยังบวมปูดอยู่เลย
บอกว่าคนที่ทำร้ายร่างกายตัวเองก็คือลูกชายแท้
ลูกอายุสี่สิบก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
เมื่อวานญาตินะก็ตัดสินใจพาพ่อเนี่ยไปแจ้งความ
กับตำรวจสพศิชนให้ดำเนินคดีกับลูกทรพีคนนี้
แล้วตำรวจก็จับได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
พ่อบอกว่าปกติที่บ้านอยู่กันสามคนก็พ่อแม่ลูกนะครับ
ก็มีลูกคนนี้คนเดียวนี่แหละลูกชายเนี่ยอายุสี่สิบแล้วนะ
หวังจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงดูแลพ่อแม่เนี่ยนะครับ
เมื่อวานช่วงเช้าเพื่อนของลูกชายโทรมาเข้าเบอร์มือถือพ่อ
โทรมาตามลูกให้ไปทำงานเกี่ยวกับระบบไฟที่กระบี่
ตอนนั้นก็ติดต่อลูกไม่ได้นะแล้วพอลูกกลับบ้านมา
ลูกก็เมากลับมาเลย ก็ต่อว่าลูกไปว่าทำไมไม่ไปทำงาน
เพื่อนก็ตามไปทำงานนะแต่ก็ไม่ทำเอาแต่กินเหล้า
นี่ไปกินตั้งแต่เช้าเลยเหรองานการไม่ไปทำ
ลูกชายก็พูดต่อว่าพ่อกลับมานะ แล้วก็ว่าแม่ด้วยนะครับ
ว่าเขาโทรมาแล้วไม่เพราะว่ามาเขาโทรมานานหน้าแล้วไม่รู้ไปไหนว่าไปเมาบาอยู่ประมาณ
เรียกบาบาแล้วนี่มันโหมันโกรธแล้ว ว่ามันไม่พอใจอย่างนี้
เพราะนั้นถึงว่าผมมันว่าผมปฏิเสธ
ว่าปฏิเสธเพื่อไม่ทัน
แล้วก็ตามมาด้วยการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าฝ่ายลูกชายเริ่มโมโห
ที่ยังถูกพ่อต่อว่าเรื่องไม่ไปทำงาน
ตัวลูกชายเนี่ยในบ้านของคุณลุงเนี่ยที่ต่อว่าลูกชายกลับมาโอ้โหเมามาแต่เช้า
เพื่อนมาตามไปทำงานโทรมาตามแล้วตามตัวไม่เจอ
ลูกแทนที่ถูกพ่อต่อว่าเนี่ยนะแล้วว่าพ่อกลับมาแล้วจะหยุดนะ
ไม่หยุดยังเมาอยู่ทีนี้ เอ่ยปากบอกขอเงินหน่อยพ่อ
จะเอาไปซื้อเหล้า แต่พ่อไม่ให้ ก็เถียงกันอีก
ฝ่ายลูกนะฮะด้วยความโมโหนะครับ พ่อก็โมโห
พ่อก็เลยหยิบก้อนหินคว่างใส่ลูกชายไปหนึ่งครั้ง
แล้วลูกก็หยิบก้อนหินคว่างกลับมาใส่พ่อ
จังหวะนั้นพ่อก็เลยหยิบเก้าอี้พลาสติกที่มีอยู่ที่บ้าน
สีฟ้าแบบนี้เอาขึ้นมาบังไว้
ก้อนหินก็เลยไม่โดนนะครับ
แล้วพยายามจะเอาเก้าอี้ไปทุบลูกชาย
แต่พ่อบอกว่าสู้ไม่ไหวพ่อหกสิบแปดแล้ว
ลูกสี่สิบ พ่อก็เลยหยิบสากกระเบือที่วางอยู่ใกล้ใกล้มือ
ปลาใส่ลูกชาย แต่ไม่โดนนะ ลูกก็เลยโมโหนักกว่าเดิมอีกทีนี้
ทีนี้หนักเลยฮะลูกตรงเข้าไปเตะสวนเข้าที่ใบหน้าพ่อเลยครับ

คุณเขียนมาสอน พ่อเนี่ยล้มพับลงไปทั้งยืนนะฮะ
นอนไปกองที่พื้นแต่ยังไม่พอนะ
ที่พ่อเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะ
ล้มลงไปนอนแล้วนะ ลูกชายยังเตะซ้ำเขาอีกแล้วเตะเข้าที่ใบหน้าด้วย
ฟันหักเลือดออกจมูกดั้งยุบคือแบบแน่นหน้าอกไปหมดเลยอะ

ก่อนจะ ไปไล่ตามจับได้หลังจากพ่อไปแจ้งความตำรวจเขาตามจับให้นะครับ
ซึ่งพ่อบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในครอบครัว
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยญาติญาติทราบข่าวบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องแจ้งความ นะก็แจ้งความนะครับ
แล้วก็ลูกชายก็ถูกจับแล้วส่วนอาการของคุณลุงก็ดีขึ้นนะครับ
แต่ว่าใบหน้ายังบวมยังเจ็บอยู่

ยังไม่ทำการทำงานเมาเหล้าพ่อดุด่าก็เป็นเรื่องที่พ่อต้องทำอยู่แล้วอะ